สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยถ้าไปดูโดยรวมก็ต้องบอกว่า
ยังวิกฤตในหลายพื้นที่นะคะคุณนัทพงศ์
อย่างอินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ย
ก็เป็นวันที่สองแล้วค่ะที่เจอกับเรื่องของน้ำท่วม
และล่าสุดมีคนเสียชีวิตไปหนึ่งศพนะคะ นี่ค่ะ
นครราชศรีมาเองเนี่ยมวลน้ำจากลำน้ำลำตะคอง
ก็เข้าท่วมอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนี่นี่ภาพที่เห็นอันนี้นะคะ
เป็นเอ่อวัดสามัคคีนะคะมวลน้ำจากลำน้ำลำตะคอง
ไปถึงวัดแล้วค่ะนะคะชุมชนหลังวัดเนี่ย
ก็เรียกว่าอยู่ในน้ำนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หลังคาเรือน
คนเดือดร้อนกว่าห้าร้อยคนนะคะบางจุดน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตร
แล้วก็ไหลเชี่ยวแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะอยู่กันแบบนี้แล้วนะคะ
คนที่มีบ้านชั้นเดียวนี่ต้องไปอยู่สาราวัดสามัคคีแล้วนะคะ
ตอนนี้น้ำยังคงล้นตลิ่งแล้วก็เข้าท่วมชุมชนอย่างต่อเนื่องนะคะ
เบื้องต้นก็มีหน่วยงานมาค่อยๆทยอยให้ความช่วยเหลือแล้วค่ะ
ไปอีกจุดหนึ่งไปดูภาพกระแสน้ำเจ้าพระยาทะลักเข้าผ่านถนนข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็ทะลักท่วมเทศบาลอินบุรีในพื้นที่สองหมู่บ้านตำบลอินบุรี
ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะนี่ค่ะสภาพเป็นแบบนี้เลย
บางจุดท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรเจ้าหน้าที่และกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญู
นำโดยคุณบินบรรลือฤทธิ์นะคะก็พาอาสาสมัครสามร้อยคน
ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะมอบของช่วยเหลือและเงินสดอีก
หลังละห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ
ก็มีน้ำตัดคันดินขาดในพื้นที่หมู่สี่
ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เก็บของหนีน้ำไม่ทันล่ะค่ะ
เสียหายไปกว่าสี่ร้อยหลังคาเรือน และเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
ก็ได้รับแจ้งจากประชาชนบอกช่วยตามหาหน่อย
คุณยายอายุเจ็ดสิบปีอาศัยอยู่คนเดียวที่บ้านริมน้ำค่ะ
คนที่เขาแจ้งเนี่ยคือเขาเป็นคนที่ส่งข้าวส่งน้ำให้คุณยายทุกวัน
แต่วันนี้เขาพายเรือจะไปส่งของกลับไม่พบตัวคุณยายนะคะ
กู้ภัยก็ต้องเร่งตามหาและในที่สุดนะคะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวเศร้าเจอร่างคุณยายแล้วนะคะ
แต่ว่าเป็นร่างที่จมน้ำเสียชีวิตอยู่ใต้ถุนบ้านนั่นเองนะคะ
สถานการณ์น้ำท่วมอยากให้คุณผู้ชมดูภาพนี้อีกภาพหนึ่งนี่ค่ะ
แคคตัสเนี่ยก็เจอน้ำท่วมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ไปทั้งกระมังเลย โอ้คือแล้วแล้วสวนแคคตัสเนี่ย
ก็คือเป็นเป็นไม้มีมูลค่าเพราะว่าเขาก็เล่นกันนะคะ
นี่คือการอบพยพของสวนแคคตัสนะคะที่ชื่อว่าแคคตัสกลิ่นดินนะคะ
ก็เจอน้ำท่วมซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเป็นครั้งที่สองแล้ว
ความเสียหายไม่ต้อง พูดถึง เป็นแบบนี้เลยอะโอ้โฮ ดู
ดูคนเดินในสวนน้ำน้ำเทียมอก ท่วมสูงอันนี้เขายกขึ้นมาแล้วนะ
เพราะพอขนของกลับมาพอน้ำลดเนี่ยเขาก็ยกสูงขึ้น
ปรากฏว่าน้ำมาอีกรอบนึงมันสูงขึ้นแบบนี้อีก
โอ้โห ครับ คราวนี้ก็เลยต้องย้ายเลยค่ะ
วันนี้นะคะทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขอนแก่น
แล้วก็นายกเทศมนตรีตำบลโนนทองนะคะ
ก็ไปให้กำลังใจค่ะเจ้าของสวนแคคตัสกลิ่นดินนะคะ
ลูกแคคตัสกว่าสี่ไร่แล้วจมน้ำเสียหายก็ต้องเร่งขนย้ายออกไปแล้วค่ะ
เนี่ยดูสิคะโอ้โหนะคะคุณละลิตาน้อยโนนทองค่ะ
อายุยี่สิบห้าปีเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้ดูสิคะ
โผล่ขึ้นมาแบบนี้คือเขาบอกเขาทำมาเจ็ดปีแล้วนะคะ
ส่วนแคคตัสแห่งนี้ส่งขายทั้งในและต่างประเทศ

ก็มีมีเยอะนะคะช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา
น้ำมาเก็บไม่ทันจมน้ำเสียหายไปกว่าสิบล้าน
พอน้ำลดเนี่ยเขาเลยทำสูงขึ้นมา อีกหนึ่งเมตร นี่สูงสูงเทียมหลังคาแล้วน่ะไอ้ที่ชั้นวางอะพี่ ใช่คือสูงขึ้นมาหนึ่งเมตรจากครั้งก่อนมันก็จะเกือบจะถึงหลังคาอย่างที่
แล้วคราวนี้น้ำมาสูงขนาดนี้นะคะก็เก็บได้บางส่วน
ต้องเอาย้ายไปไว้อีกที่หนึ่งความเสียหายครั้งนี้ก็อีกหลายล้านเหมือนกัน
เจ็บปวดมากนะคะสำหรับความเสียหายจากน้ำครั้งนี้
แต่สิ่งที่มันต้องการการเรียกร้องก็คือว่าเขาบอกว่า
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะให้มาช่วยดูแลตรงนี้หน่อย
เพราะว่าอย่างตัวอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือสองครั้งที่เขาเจอเป็นสิบล้าน
คนที่น้ำไม่ท่วมนะอย่างกรุงเทพมหานครหรือที่ไหนเนี่ย
คงต้องหาทางช่วยเหลือนะครับคนที่เขาถูกน้ำท่วมหน่อย